เชิญ ท่านนายแพทย์ชลนานครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน พรรคเพื่อไทย
กระผมได้รับโอกาสจากท่านผู้นำฝ่ายค้าน พรรคร่วม
ฝ่ายค้านและก็ขออนุญาตกับท่านประธานว่า กับผม
จะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำ
อธิปไตย อภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามยติที่
ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้ยื่นต่อท่านประธาน
และได้เริ่มดำเนินการมาวันนี้เป็นวันที่สอง

การทำหน้าที่ของกระผมเป็นไปตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูล
ที่จะต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบควบคุมการบริหารการแผ่นดิน
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติ
และความผาสุขของพี่น้องประชาชน
ดังนั้นกลับเรียนท่านประธานไปยัง ท่านน้ำตรี
หรือท่านนายกรรมตรีที่ ผมจะ อภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน
ท่านทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหาร

มุ่งหวังประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติ
และความผาสุขของพี่น้องประชาชน
ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมาโกรธกันหรือเกลียดกัน

ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในบทบาทการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี

ในส่วนที่ผมต้องอภิปรายต้องขออนุญาตกราบเรียน
ผ่านไปยังท่านตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ
ในเนื้อหาที่ผมจำเป็นต้องอภิปราย
นำเรียนท่านผ่านไปยังท่านรองนายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์ วงสุวรรณด้วย
ว่าท่านเป็นผู้หนึ่งที่ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
และกราบเรียนผ่านไปยัง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ความเกี่ยวเนื่อง ที่อยู่ในเนื้อหาของยติ
และอาจจะมีรัฐมนตรีแรงงานนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง
ก็กลับเรียนไว้ล่วงหน้า ท่านประธานที่เคารพ
สิ่งที่ผมได้รับมอบหมาย
ให้ไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีและน้ำตรี
ให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปเนี่ย

ผมจะแบ่งการพิปรายผมเป็นสามส่วนครับท่านตรีครับ

ผมจะอภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ

ไร้ประสิทธิภาพในการบริหารการแผ่นดิน
โดยเฉพาะการบริหารสถานการณ์การระบาดของ
ซึ่งมี ท่านสมาชิกได้อภิปรายไปสองท่านนะครับ
ผมกราบขอบคุณท่านอาจารย์หมอเรวัตวิสุรเวช

ท่านได้อภิปรายในเนื้อหาสาระที่
ลดการนำเสนอของผมไปเยอะมากเลยครับ
เพราะรายละเอียดสถานการณ์เหตุการณ์อยู่ตรงนั้น
ขอบคุณท่านสสจากพรรคก้าวไกลนะครับ
ท่านวิโรธลักษณะอดีศรที่ได้อภิปรายในประเด็นของวัคซีน
ก็ลดประเด็นที่ผมจะต้องพูดในรายละเอียดตรงนั้นไปอีกมากมาย
จะเติมเข้าไปในส่วนที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
ผมไม่ไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสบคหรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
ให้ทำหน้าที่ในการบริหารราชแผ่นดินต่อไป

เพราะพลเอกประยุทธ์จันโอชา เข้ามาทำหน้าที่นี้แล้วเนี่ย
สิ่งที่ปรากฏกับพี่น้องประชาชน
สิ่งที่ปรากฏกับสายตาของทุกผู้ทุกคนนะครับ
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่สดๆร้อน
เมื่อสักครู่ก็มีภาพของท่านอาจารย์หมอเรวัตอยู่
ผมขอภาพนี้เลยครับท่านประธานครับ
ภาพนี้ ทุกคน ไม่ใช่ว่าท่านประธานครับเห็นแล้วจุกอกฮะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยเดียวกัน
โดยเฉพาะคนที่นั่งข้างผมเนี่ยอยู่วัยเดียวกันเนี่ย

เพียงไร้สมาร์ทโฟน ก็ถูกย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้ถึงขนาดนั้น

ภาพนี้เนี่ยคือความล้มเหลว ความไร้ประสิทธิภาพ
ความไร้สติปัญญา ไร้ความรู้ความสามารถ

เหตุการณ์นี้เกิดเป็นครั้งที่สอง
ผู้สูงอายุที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือที่เป็น ที่เรียกว่าสมาร์ทโฟน
ที่สามารถจะเข้าไป ดำเนิน กิจกรรมในเครื่องโทรศัพท์
เช่นการลงทะเบียนการขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆ

ต้องเข้าไปรอคิวเข้าแถว
เพียงเพื่อจะขอรับ
เงินเพียง เจ็ดพัน บาท

หลายคนสะท้อนออกมา
จากสิ่งที่เขาคับแค้นสิ่งที่เขาได้รับการกระทำ

ท่านประธานทราบไหมฮะ สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนอย่าง
มันไม่ได้อยู่ในหัวใจของคนที่กำหนดนโยบายคนที่เป็นผู้บริหาร
ประเทศชาติบ้านเมืองนี้เลย ผมไม่รู้ว่าหัวใจเขาทำด้วยอะไร
เขาเห็นถ้าเป็นผมนะครับน้ำตาผมจะไหลมากคนอื่น
จะไหลมากกว่าคนอื่นเขาครับเพราะเป็นความรับผิดชอบ
แต่ผมไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยจะมีน้ำตาให้กับพี่น้องประชาชนนี้หรือไม่
อันนี้คือภาพของความล้มเหลวครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ความล้มเหลว
ความไร้ประสิทธิภาพที่เกิดขึ้น ผมต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
มูลเหตุ สาเหตุ ที่ทำให้เกิดความล้มเหลวเนี่ย
ต้องโทษไปที่ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
อาจารย์หมอเรวัตใช้คำว่า mindset ผมขออนุญาตไม่ใช้ภาษาอังกฤษครับ
ฐานจิตวิธีคิด จิตสำนึกของท่านเอง
เป็นเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดท่านประธานวิปฝ่ายค้านได้พูดเรื่องนี้
ในการปูพรมปูพื้นไป เป็นเหตุสำคัญเลยครับ
ที่เกิดจากความล้มเหลว ฐานจิตวิธีคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีผลมากครับ มีผลมาก
ฐานจิตวิธีคิดทำให้เกิดความล้มเหลวและเกิดผลกับ
กระทบกับพี่น้องประชาชนผมขออนุญาต นำเอาภาพที่สื่อมวลชนไปเผยแพร่นะครับ
มาขยายซ้ำให้เห็นอีก ขอภาพสไลด์ต่อไปครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์บริหารผิดพลาดบกพร่องในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย
ท่านสสจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ได้ลงลึกไปมากในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ
ชี้ให้เห็นในหนึ่งชั่วโมงเลยครับชัดมาก
อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับที่สื่อมวลชนไปเผยแพร่
คนจนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับจากปีหกสองไปปีหกสามเนี่ย

นี่ตัวเลข ง่ายๆนะครับ ที่เผยแพร่เป็นการทั่วไป
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลเอกประยุทธ์ เห็นเรื่องนี้เขาคิดอย่างไร
ความล้มเหลวนอกจากที่จะทำผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแล้วนะ

หลายคนพูดไปนะครับ ก็คือความล้มเหลวในการบริหารทรัพยากร
โดยเฉพาะเงิน มาขออนุมัติสภาเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
ท่านประธานครับ ภาพการบริหารเงินกู้ฟ้องครับ
ผมไปโดยเร็วครับขอสไลด์ต่อไปครับ
นี่คือสไลด์ที่บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของการบริหารเงินกู้
ท่านมาขอสภาหมดวาระปีหกสี่นะครับกันยาหกสี่หมดแล้ว
นี่คือความสามารถครับสามก้อนใหญ่ ก้อนป้องกันแก้ไขโควิด สี่หมื่นห้าพัน ล้าน

อนุมัติไป หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเอง

ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดหกห้า ล้านนะครับท่านประธานครับ
นั่นหมายว่าดึงจากซีกก้อนที่สามไปใส่อีกหมื่นหนึ่ง

อันนี้คือตัวเลขของประสิทธิภาพของการใช้เม็ดเงินในการแก้ไขปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นการสู้กับโควิดในเรื่องของวงการแพทย์
การรักษาพยาบาลการซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่าง
พัฒนาบุคลากรทางการแพทย์
การเยียวยา ที่มีความล่าช้าไม่สอดคล้อง

เกิดการแบ่งแยก ความเป็นมนุษย์ของผู้คนในประเทศไทยอย่างมากมาย

เงินที่ท่านจะบอกไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ

แล้วมันจะฟื้นฟูยังไงท่านประธาน

ถ้าไม่ได้จ่ายสี่แสนล้านขนาดนี้
เหลือ สามจุดเก้า แสนล้านหรือ สามแสนเก้าหมื่น ล้านเท่านั้นเอง
มีแนวโน้มว่าจะถูกดึงเข้าไปโปะเป็นก้อนที่สองในการเยียวยา
เพราะผมเชื่อว่าสองเดือนไม่จบครับ
ฝีมือการจัดการบริหารอย่างนี้เนี่ยไม่จบ
อันนี้คือประสิทธิภาพของการบริหาร
มีเงินแต่ใช้ไม่เป็นนะท่านประธาน
คำพูดนี้ปรากฏในสภาแห่งนี้แล้วผมมาตอกย้ำ
มีเงินแต่ใช้ไม่เป็น

สิ่งที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไป
บอกว่ามูลเหตุสำคัญที่เกิดภาพอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันอยู่ที่ตัว พลเอกประยุทธ์

ฐานจิตวิธีคิดและสิ่งที่พลเอกประยุทธ์
เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยมันมีผลมาก
ท่านประธานครับในการอภิปรายไม่วางใจ
ใน ปีที่ผ่านมา
ผมชี้ให้เห็นคุณสมบัติลักษณะบุคคล
ที่ไม่เหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ให้สภาแห่งนี้ได้เห็น

ภาษาไทยแปลง่ายครับโลกหลงตนเอง
โรคนี้เนี่ยมีอาการอยู่สิบเจ็ดอย่างครับ

อาการสิบเจ็ดอย่างไปตรวจสอบดูได้ครับว่าใครเข้าข่ายมั่ง
ผมมั่นใจนะข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ดเนี่ยอยู่ในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งหมดเลย
โดยเฉพาะข้อสิบห้าอยากให้ขยายใหญ่ข้อสิบห้านิดหนึ่งครับ
ไม่ยอมรับความผิดของตนเอง
และมักจะโทษว่าเป็นความผิดของบุคคลอื่นร่ำไป
ท่านพลเอกประยุทธ์มาตอบชี้แจงคำถามของเพื่อนสมาชิก
ที่อภิปรายเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขออนุญาตเอ่ยนามครับพักร่วมฝ่ายค้านผม

ท่านสสพิจารณ์ได้พูดถึงการจัดซื้อจัดจ้าง
ช่อฉนการแสวงหาผลประโยชน์ในกองทัพ
พูดถึงเรือดำน้ำ การจัดซื้อเรือดำน้ำ
ท่านนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ในขณะนั้น มาตอบตอนเช้านี้ครับ
มาตอบตอนเช้าบอกว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำ
มันมีความจำเป็นนะครับ แต่
ด้วยความที่เป็นโรคหลงตนเองครับ ยกพาดพิงไปถึงอดีต
ท่านนายกรัฐมนตรีคนคนก่อน ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับ
บอกว่าไม่เหมือนกับ การจำนำข้าวที่ต้องใช้หนี้ถึงสิบสองปี
เรือดำน้ำ กับจำนำข้าวมันเกี่ยวกันยังไงท่านประธาน
นี่ไง ความผิดตัวเองไม่เห็นบ้วยใส่คนอื่น
การจำนำข้าวกับเรือดำน้ำมันคนละประเด็นท่านประธานครับ
เพื่อนสมาชิกผมอภิปรายอยู่ดีขึ้นมาตอบบอกว่า
คุณก็ดูคนข้างคุณเห็นบอกว่าจะมาอยู่กับผมมาอยู่กับพักผม

การล่อซื้อการดูดทรัพย์สสเข้าไปเนี่ย ซื้องูเห่ากลางสภาอย่างเงี้ย
สารภาพอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ครับท่านประธาน
นี่ครับนี่บุคลิกภาพที่ผิดปกติเขาเรียกโรคหลงตนเอง
เป็นคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ที่จะบริหารราชการแผ่นดิน ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับ
ทำให้เกินความผิดพลาดล้มเหลวอย่างร้ายแรง สูญเสียผลประโยชน์ประเทศชาติ
พี่น้องประชาชน ตกทุกข์ได้ยากลำบากแสนสาหัส
ท่านประธานที่เคารพ สิ่งที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานต่อไป
ในความผิดพลาดล้มเหลวบกพร่องของการบริหารสถานการณ์โควิด
ผมไม่ลงลึกครับเรื่องการตัดสินใจ อาจารย์หมอเรวัตพูดไปแล้ว
จังหวะเวลาในแต่ละครั้งในแต่ละคราวที่เกิดสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ย

กว่าจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้ ในการระบาดครั้งแรกก็มีนา
โรคเข้ามาตั้งแต่ธันวาท่านประธานนะ

ตัดสินใจผิดพลาดนี่หมายถึงภาวะผู้นำที่ ย่ำแย่

แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกลับเรียนประธานว่า
ความผิดพลาดบกพร่องที่ล้มเหลวที่สุดในการบริหารสถานการณ์โควิด
คือการประกาศสถานฉุกเฉิน
และการใช้ศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
คือตัว ล้มเหลวของการบริหารจัดการ
ทำไมผมกล่าวอย่างนั้นท่านประธานครับ
ผมเห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมานั่ง
ผมต้องแสดงความดีใจกับท่านด้วยนะครับ
ท่านประธานทราบไหมครับว่าทำไมผมจะอภิปราย เรื่องโควิด
แต่ผมดีใจกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ดีใจกับรัฐมนตรีหลายท่านด้วยนะครับ

พอประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว
พลเอกประยุทธ์จันโอชารวบอำนาจครับ
ออกประกาศตามพรบพรกฉุกเฉินปีสี่แปดนี่แหละ
โอนอำนาจรัฐมนตรีทั้งหมด
ตามกฎหมายที่เขามีอำนาจอยู่มาเป็นของตนเอง

ด้วยตนเองเป็นผู้อำนวยการสบค รัฐมนตรีทุกท่านออกไป
รองนายกมาเป็นกรรมการอยู่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
รวบอำนาจมาอยู่ เป็นของตัวเองทั้งหมดในการบริหารสถานการณ์
ประหลัดกระทรวง มาเป็น
หัวหน้าผู้ปฏิบัติการในแต่ละส่วน

เพราะฉะนั้นความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวครั้งนี้เนี่ย
ผมก็เลยดีใจกับท่านตรีสาธารณสุขนะครับ

เพราะเพราะครับพลเอกประยุทธ์
รวบอำนาจโดยออกประกาศตามพรกฉุกเฉิน
เอากฎหมายสี่สิบฉบับนะครับ
สี่สิบฉบับมาเป็นของตนเองและบริหาร

บอกว่าบริหารสถานการณ์วิกฤตฉุกเฉิน
แต่บริหารเหมือนกับไม่ฉุกเฉิน

และที่สำคัญโครงสร้างการบริหารเนี่ย
มันเป็นเรื่องด้านสุขภาพ

เอาคนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงมานั่งเป็นหลัก

พอสมชเป็นประธานชุดเล็กครับ
ที่ขับเคลื่อนและส่งข้อมูลให้กับ

ภาพมันก็เลยออกมาเหมือนที่เราเห็นครับ
การตัดสินใจผิดพลาดไม่สอดคล้อง

ใช้ ทหารมารักษาโรค

แต่ต้องใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคน
รังเกียจ ไม่สนใจผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญตัดออกจากวงจรหมด
ท่านก็บอกว่าผมฟังเขานะฟังทุกฝ่าย

เพราะถ้าฟังเนี่ยมันจะไม่ผิดพลาดบกพร่องอย่างนี้
ท่านคง คุ้นชินกับการเสพติดอำนาจครับ
ท่านบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่ยึดอำนาจเข้ามาตั้งแต่ปีห้า
ท่านมีม สี่สิบสี่ อยู่ในมือตลอด
มสี่สิบสี่เป็นกฎหมายเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ที่แฝงเร้นอยู่ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวและมาอยู่ในรัฐธรรมนูญถาวร
จนกว่ามีรัฐบาลคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ถวายสัตว์ถึงจะหมดไป
ก็เพิ่งหมดเมื่อปีหกสองนะครับท่านตอนถวายสัตว์
คุ้นชินกับการใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อันนี้ก็คือตอบว่าฐานจิตวิธีคิดท่านเป็นอย่างนั้น
ไม่สนใจการมีส่วนร่วมไม่สนใจเสียงของพี่น้องประชาชน
ไม่สนใจคนที่จะทำงานร่วมด้วยไม่ฟัง
ภาพออกมาเลยเป็นอย่างนี้ครับเลยเป็นอย่างนี้
ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธาน
ว่า ความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว อย่างร้ายแรงเนี่ย
มันสุดที่จะทนครับ เมื่อมีการ ระบาดระลอกใหม่
กระทรวงสาธารณสุขให้ใช้คำว่าระลอกใหม่
ผมเองในสายเลือดกระทรวงสาธารณสุขเดิมครับ ก็อยากจะใช้คำนี้
ก็ไม่ว่าท่านครับเพราะว่าท่านบอกว่า
มันไม่เกี่ยวเนื่องกับการระบาดภายในมันมาจากต่างประเทศ
ก็ต้องบอกเป็นละลอกใหม่ไม่ใช่ละลอกหนึ่งละลอกสอง
ถ้าต่อเนื่องอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากเหตุภายใน
ตรงนี้แหละครับที่ผมจะขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสักนิด
ชี้ให้เห็นเลยว่าความผิดพลาดบกพร่องปล่อยปะละเลย
หรือท่านอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมด้วยมันเลยทำให้เกิดการระบาดรอบสอง
ท่านประธานครับผมขอสไลด์รับสไลด์ต่อไป
ผมตั้งชื่ออย่างนี้ท่านประธานครับ โควิด ระบาดระลอกใหม่เพราะใครรับสวยฮะ
ระบาดระลอกใหม่เพราะใครรับสวย ผลประโยชน์เข้าหน้าเข้าตา
ปิดบังมืดมิดไปหมดปล่อยให้แรงงานข้ามชาติ
หรือในงานต่างด้าวตามภาษากฎหมายตามพรกรเนี่ยนะครับ
เขาเขียนแรงงานต่างด้าว ไหลทะลักเข้ามา
มารวบรวมสภากำลังในบ่อนแล้วก็แพร่กระจายออกไปทั่วประเทศ
บ่อนพูดไปแล้วครับ สมาชิกได้พูดไปแล้ว
ก็ฟังคำตอบจากท่านนายกรัฐมนตรีหรือคนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ไม่ได้บอกเลยว่า มันไม่มีบ่อน ยอมรับในสภา คาสภาครับ

หลายเรื่องครับ สิ่งที่ฝ่ายค้านผู้อภิปรายได้นำเสนอเนี่ย
มันถูกยอมรับคาสภาไปเมื่อตอนเช้าครับ
เรื่องเหมืองทองอัคราคาสภา นอกทางการเมืองคาสภา
ตอบอะไรไม่ได้สักเรื่อง ชี้แจงก็ไม่ได้เกิด
ข้อหักล้างในสิ่งที่ฝ่ายค้านกล่าวหาซึ่งเป็นข้อที่จริง
ท่านประธานครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
ผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านน้ำตรี
และเพื่อนสมาชิกที่เคารพ
เลยให้มีการนำแรงงานข้ามชาติเข้ามาในประเทศชาติบ้านเมืองเรา
ทำให้คนไทยเราเดือดร้อน ลำบากกันทั้งประเทศ
มาตรการที่ท่านใช้ ก็นี่เหมือนที่ผมได้กราบเรียนไป
ตัดสินใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน ในการที่จะควบคุม
ควบคุมสูงสุด
สูงสุดแล้วเป็นควบคุมสูงสุดเด็ดขาดอีกนะครับ
สุดท้ายไม่มีห้าจังหวัดเด็ดขาด
ผมกลับน่านไม่ได้ตั้งเป็นเดือนนะท่านท่าน
เพราะกลับไปแล้วผมต้องไปกักกันตัว
วันเนี่ยผมเป็นผู้แทนเนี่ย
ไปนั่งอยู่บ้านไม่ได้ออกไปดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
จิตวิญญาณของผู้แทนเราอยู่ไม่ได้หรอกครับ
คันจะไปเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้น

ก็เลยต้องอยู่ที่กรุงเทพเป็นเดือนครับ

ขบวนการค้าแรงงานข้ามชาติ

ได้เป็นอันดับต้นของโลก

กรกฎาสิงหากัญญาไล่มา

มีกระบวนการค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาตินะครับ
เป็นผู้นำชาวเมียนมานะ
ชาวโรฮิงญาและคนจีนที่ติดเชื้อเข้ามาในประเทศไทย

ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงในกระบวนการนี้
ผมต้องกล่าวหาเมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า
มี ท่านรองนายกรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะว่ากระบวนการนี้มันเกิดตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมา

มีการจัดระบบเพื่อที่จะประมูลสวย

สมัยนั้นพลเอกประวิตรวงสุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงครับ

เดิมมีพระราชบัติว่าด้วยการทำงานของคนต่างด้าว
พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดใช้บังคับอยู่

ประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับ
ประกาศใช้พระราชกำหนดขออภัยท่านท่านครับ
การบริหาร จัดการ
การทำงานของคนต่างด้าวออกเป็นพระราชกำหนดครับ
ปิดโอกาส ให้ แรงงานต่างด้าวหรือแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้สะดวกขึ้นขอสไลด์ต่อไปฮะ โดยเฉพาะมาตราสิบสี่ครับ
ท่านประธานครับ มาตราสิบสี่เขียนอย่างนี้ครับ
ในกรณีพิเศษเฉพาะเรื่องที่มีความจำเป็น

รักษาความมั่นคงหรือเศรษฐกิจของประเทศหรือปัดป้องภัยพิบัติสาธารณะ
รัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีจะอนุญาต ให้คนต่างด้าว
มาทำงานในราชอาณาจักรภายใต้เงื่อนไขใดๆนะครับ
หรือยกเว้นไม่จำเป็น ไม่จำเป็นปฏิบัติตามพระราชกำหนดนี้
ในกรณีใดก็ได้เห็นไหมครับกว้างโล่งเลย
ก็เป็นที่มาครับของการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาอย่างง่ายได้
อันนี้ยังดีครับว่านี่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
แต่เป็นปัญหาหนักคือลักลอบเข้ามา โดยไม่ถูกกฎหมาย

ท่านประธานครับ เพื่อรองรับพรกฉบับนี้พระราชกำหนดฉบับนี้นะครับ

ที่ผ่านมาก็มีมติ ของคณะมตรีครับให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาลงทะเบียน
ผมทราบข่าวว่ามีปัญหาพอสมควรแต่ตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดครับ
แต่สิ่งที่ต้องการเน้นให้ท่านประธานเห็นก็คือว่า
เมื่อเหตุการณ์มันเจือสมอย่างนี้เนี่ย
อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับเผยแพร่ไปยี่สิบแปดจังหวัด
แต่ท่านก็บอกว่า ควบคุมทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เดือดร้อนกันทั้งประเทศครับระลอกใหม่ ระลอกใหม่
มีเงินอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้าน ที่จะใช้ในการเยียวยา

แต่สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นล้านเนี่ย มันเป็นเงินกู้นะครับ
ล้านล้านในส่วนหกแสน ห้าแสน ห้าหมื่นล้าน
หรือหกหมื่นล้านที่เติมมาช่วงหลัง
มันเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนที่เราต้องช่วยกันชดใช้นะท่าน
เราต้องช่วยกันชดใช้

ความสามารถที่ท่านใช้เยียวยาไปสามแสนกว่าล้าน
เราก็ไม่จำเป็นต้องกู้เพิ่มใช่ไหมครับ
แต่ อย่าว่าแต่กู้เพิ่มเลยครับ

ท่านประธานครับ แล้วใครอะ
แล้วใครมันอยู่ใน กระบวนการสวยโควิดเข้าไทยครับ
ตามผมมาเลยครับท่านครับสไลด์ต่อไปครับ
นี่ครับ ในกลุ่มนี้
มีทั้งหมดสิบสองกลุ่ม
ตัวเลขข้างหน้านี่หมายถึงกลุ่มคนนะครับ
ผมปิดปหนึ่งปสองสสี่เอาไว้

ตรงนี้เป็นโครงข่ายเครือข่ายกระบวนการ

นี่เป็นสวยกลุ่มคนจีนที่ทำคาสิโนแล้วก็คอลเซ็นเตอร์ที่เข้ามา
จุดสำคัญอยากให้สังเกตครับอยู่ที่ สิบเอ็ดทับหนึ่งครับ

ผมมีรุ่นให้หมดเลยนะครับ
แต่ละกลุ่มมีรุ่นให้หมดครับ
รุ่นสามสิบหกรุ่นสี่สิบสอง
อย่างเช่นรอตอคนหนึ่งนะครับ
หมวดมนอมนี่คือชื่อย่อเขานะครับท่านประธาน

ที่อยู่ในกระบวนการของ
ส่วยคาซิโนแล้วก็คอร์เซนเตอร์

ก็เป็นส่วยแรงงานต่างด้าว

ที่มาจากพม่าที่เราเรียกโรฮิงญานะครับ

ในการที่จะจัดการเรื่องสวย
มีตัวเอกก็คือ สิบเอ็ดทับ

มีความเกี่ยวเนื่องมาที่ทีม

อ๋อในสภานี้ก็คงเยอะแต่อย่าท่านอย่าไปตกใจ

ทับสี่แล้วก็เสียจอสิบเอ็ดทับ

ก็ผ่านมาจาก ที่จังหวัดตากครับ

มุทรสาครและก็สมุทรสงคราม
พื้นที่เป้าหมาย นะครับ นี่ฉายชัดขึ้นนะครับ

ของตากและเข้ามา

มีแรงงานข้ามชาติหรือแรงงาน
ที่เข้ามาเนี่ยเป็นแรงงานเถื่อนเนี่ย

มันฟ้องว่าสิ่งที่ปรากฏว่า

เรือแรงข้ามชาติเนี่ยที่เราตรวจเจอตรวจพบเนี่ย

ไม่ไปด้วยกันครับผมกลับมาขยาย

เพราะกลไกของการตรวจค้น

แรงงานต่างด้าวแรงงานข้ามชาติเนี่ย

ต้องขออนุญาตสงวนงามท่านเพราะท่าน

มันเป็นนโยบายผมไม่ได้ผิดพลาดบกพร่องนะครับ
แต่สมควรถูกต้องหรือไม่เนี่ย

ผมเองมาบอกกับท่านประธานไปยัง

ท่านใช้เทคนิคเขาเรียกว่า

ถ้าอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นตำบลเนี่ย

กลุ่มเป้าหมายเฉพาะควรจะได้รับ

เสียเงินวันละยี่สิบล้าน

ทำไงก็คือกักกัน
กักเขาไว้ดู สิบสี่ วัน

อันนี้คือสิ่งที่ท่านอาจารย์หมอเรวัตพูดเป็น
เมื่อสักครู่ว่าเทคนิควิธีการ

รัฐบาลยอมรับไม่ได้ที่จะถูก
พี่น้องพี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ ทั้ง

แค่นี้ก็ยังปิดบังนะท่านประธาน นี่คือส่วนหนึ่งของความล้มเหลว
เหตุมันเกิดแล้วปิดบังทำไม
ท่านมั่นใจได้ไงครับจับเขาไปอยู่ด้วยกันเนี่ย
เขาจะไม่แพร่เชื้อติดเชื้อกัน ดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อีก
ท่านประธานครับ
ผมกลับไปประเด็นความล้มเหลวอีกเรื่องหนึ่งจากตรงนี้นะครับ
การใช้มาตรการการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินแบบอาศัยความกลัว
ตัวเองกลัวว่า จะถูก ประนามว่ามีการระบาดใหญ่
ตรวจเจอเยอะตรวจเยอะเจอเยอะก็ไม่ต้องตรวจ

แต่สิ่งที่ น่า
ห่วงที่สุดและเป็นความล้มเหลวของการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผ่านมานะครับ
ก็คือการสร้างความกลัวให้กับพี่น้องประชาชน
ท่านประธาน สร้างความกลัวให้กับพี่น้องประชาชน
สบคออกมาแต่ละชุดแต่ละคราวแต่ละดอกเนี่ยผมขออนุญาตใช้ภาษาบ้านๆเนี่ยนะครับ
ล้วนแต่มีปัญหากับพี่น้องประชาชน
ไม่ลงทะเบียนไทยชนะติดคุก

ส่งผลแบบเห็นชัดเวลาท่านมีปัญหาท่านจะไปทำโรงพยาบาลสนาม

แทนที่จะให้ความรู้ความเข้าใจบอกว่าโรคนี้

โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกครับท่านประธานครับ
มันเป็นโรคที่สามารถติดต่อง่ายจากไอจามละอองฝอยเนี่ย

เพราะรู้สึกวันนี้นั่งใกล้กันมาก
แต่โชคดีที่ทุกท่านใส่แมส
มันติดง่ายแต่มันตายยากท่านประธานนะ
อันนี้คือเป็นเรื่องธรรมชาติของ
หลักระบาดวิทยาและลานการก่อโรคเลย
โรคอะไรที่ตายง่ายติดยากครับ
โรคอะไรที่ติดง่ายตายยาก
มีคนแอบตอบตอบคำตอบผมบอกว่าโควิด

ความหมายก็คือว่าอะไรที่มันติดง่ายตายยาก
เพราะฉะนั้นโอกาสของเราถ้าเราสามารถตรวจค้นได้

เราสามารถป้องกัน รักษาดูแลเขา

การป้องกันการตายนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ

ศักยภาพแพทย์เราเนี่ยผมชื่นชมครับ
ตั้งแต่ระดับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
จนถึงฐานลากของพี่น้องประชาชนคือพี่น้องอสม.
ทุกระดับไล่กันมาหมอประจำตำบลอำเภอ
มีความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถ
เฉพาะด้านที่เอาอยู่ฮะ ใน
มุมของแพทย์ในมุมของเจ้าหน้าที่ นะครับ
มุมอสมพยาบาลทุกคนที่เกี่ยวข้องเอาอยู่ครับ

แต่ ถ้าท่านไปกระหน่ำซ้ำเติมเขาโดยที่มีการปิดกั้นปิดบังอย่างนี้
ระวังฮะเขาจะเอาไม่อยู่
ถ้าหมอเอาไม่อยู่ครับรัฐมนตรีก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ

อันนี้คือสิ่งที่ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ

นี่คือรายละเอียดของ แก๊งสวยแรงงานข้ามชาติ
ที่ผมบอกว่าดาบจอร้อยยี่สิบเลยครับ
เขาทำงานเป็นระบบทำงานเป็นทีมอย่างนี้ท่านท่าน
สี่ส่งรายงานไปสี่จังหวัดในกรุงเทพ
สมุทรประการสมุทรสงครามสมุทรสาคร

กลุ่มคาซิโนและคอร์เซนเตอร์ขยายให้ท่านเห็นอีกทีครับ

ปีห้าเจ็ดวางระบบ นะครับ
ส่งต่อถึงปหนึ่ง ที่เป็นผู้กำกับดูแล

เพราะฉะนั้นภาพที่ผมพยายามโยงให้ท่านประธานเห็นนะครับ
เพื่อจะบอกกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจทุกท่านนะครับ
ตัดสินใจเถอะภาพภาพมันชัดอย่างนี้เนี่ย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

ส่งต่อขึ้นไปครับ พันตำรวจเอกสอ สอห้าห้าคือหมายเลขของคนอยู่ในกลุ่มนะครับ
รุ่น สี่สิบสอง เป็นคนวางระบบสวยเป็นคนแรก
สายตรงบิ๊กปสี่รุ่นสามสิบหกที่ผมฉายภาพใหญ่ให้เห็น
มันจะไล่ไปอย่างนี้เลยครับนี่คือระบบการส่งสวย
ถึงหัวหน้าอหกรุ่นสามสิบหกกำกับดูแลภาพรวมและส่งสวย
ขึ้นไปถึงบิ๊กป สี่ปสองและปหนึ่ง สไลด์ต่อไปครับ
ท่านประธานครับ ท่านดูตรงนี้ครับนี่ขยายรายละเอียดให้เห็นครับ
นี่รายละเอียดให้เห็นเลย ระบบเขาจะเป็นอย่างนี้
เป็นระบบในการส่งสวยสไลด์ต่อไปครับ
ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมต้องบอกว่าภาพมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ปหนึ่งปสองปสี่ปฏิเสธความรับผิดชอบได้หรือไม่
หลักฐานตรงนี้มันฟ้องครับ เวลามีคดีมีการจับกลุ่มคุมขังได้
จับในที่เกิดเหตุได้คดีเงียบหายหมดเลยฮะ
ถ้าระดับบนไม่รู้เห็นเป็นใจ
คดีเหล่านี้จะเงียบหายได้ยังไงขอสไลด์ต่อไป
อันนี้เป็นตัวอย่างครับนี่ตัวอย่างคดีที่เงียบหายเนี่ย
แรงงานเมียนมาสิบเจ็ดรายขออภัยที่ต้องพูดนะครับ
เพราะว่ามันอยู่ในข้อกล่าวหาผม รอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย

นี่เข้ามาที่วังเจ้า ดาบจอนะครับเป็นหัวหน้าขบวนหาย
ต่อไปครับคดีต่อไปครับ
นี่ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม ครับ
จับพี่น้องที่ลักลอบเข้ามาเป็นชาวโรฮิงญาสิบสองคน
หายครับท่านประธานครับเงียบ

จับที่ได้ดอนเมืองอันนี้ก็เงียบครับหายเลย
นั่นหมายว่ากลไกของการควบคุมดูแล
เอื้อประโยชน์เอื้อการทำงานต่อกันและกัน
มันเป็นขบวน ดูตัวอย่างต่อไปครับท่านท่าน

นี่ก็หาย ดูตัวอย่างต่อไปครับ
อันนี้
ตันฮะ

มันเป็นข้อสันนิษฐานว่าทำไม

ถึงอยู่ได้ ทำไมกระบวนการนี้มันยังมั่นคง
และสามารถทำมาหากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้
มันต้องมีกระบวนการและมีระบบรองรับท่านประธาน

ต้องแอบอ้างท่านครับเพราะมันมีหนังสือเป็นทางการ
ทวงถามครับ ท่านรองผบตรทวงถามเลย
ว่าทำไมคดีมันถึงหาย ไม่มีคำตอบครับ
ไม่มีคำตอบผมไม่เอ่ยชื่อท่านในสภาก็แล้วกันนะ

บิ๊กใหม่ เอาว่าชื่อเล่นกันเลยกันฮะบิ๊กใหม่
ภาพต่อไปครับ นี่คือหนังสือที่เขาทวงถาม
มีเลขรับวันที่เปิดเผยครับ ทวงถามด้วยคดีว่าทำไม
ความก้าวหน้าเป็นอย่างไรภาพต่อไปครับ
ภาพต่อไปครับ ท่านประธานครับ
สิ่งที่ผมนำเรียนท่านประธานมา เป็นภาพของกระบวนการของการลักลอบ
หรือค้าแรงงานข้ามชาติที่เป็นเหตุให้นำเอาผู้ติดเชื้อโควิด
มาแพร่ขยายในประเทศไทยเป็นเหตุให้
พี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศชาติมันเสียหาย
ท่านประธานที่เคารพ สิ่งเหล่านี้เนี่ย
มันเป็นภาพสะท้อนของการปล่อยประละเลย ไร้ความรับผิดชอบครับ
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ท่านจะมีผลประโยชน์ หรือไม่
ลองมาดูกันครับผมจะฟังคำชี้แจงจากท่าน
ท่านนายกรัฐมนตรีครับและ รองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต้องชี้แจงกับผม
ว่าท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ ผม ปิดชื่อท่านไว้
แต่ในข้อกล่าวหาผมมีชัดเจนว่าผมกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ ที่กำกับดูแลเข้าไปเกี่ยวข้อง
กระบวนการนี้ทั้งหมดจะเกี่ยวข้องอย่างไร
ท่านต้องตอบให้สภานี้ให้เขาชัดเจนหักล้างข้อเก่าหาผมไม่ได้
ไม่งั้นผมไม่ไว้วางใจครับพี่น้องประชาชนก็ไม่ไว้วางใจ
ทุกคนเขารู้กันหมดครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันคาตาคาใจทำอะไรก็ไม่ได้ วันนี้สภาเรามาพูดกันถึงขนาดนี้
ถ้าทำไม่ได้บ้านนี้เมืองนี้ก็อยู่ไม่ได้ท่านประธานครับ
เรื่องต่อไปครับท่านประธานครับที่ผมต้องกลับเรียนท่านประธาน
ด้วยความเคารพว่า ผมไม่ไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์
พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงศ์ ทำหน้าที่ บริหารราชการแผ่นดินต่อไป
เพราะอะไรครับ เพราะผมกล่าวหาท่านว่า
บุคคลทั้งสามท่านเนี่ย ไม่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ประมุข ไม่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้อหาร้ายแรงครับ
และเป็น มาตรฐานจริยธรรม ถ้าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามถือเป็นความผิดร้ายแรง
เป็นมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
เป็นคุณสมบัติและศักดิ์ต้องห้ามของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีครับ ผิดจริยธรรม
ผมจำเป็นต้องเอาภาพนี้เกิดขึ้นมา เพื่อเป็นหลักฐานบอกว่าท่าน
ช่วยขยายใหญ่นิดได้ไหมครับ ขาดคุณสมบัติเรื่องนี้อย่างไร
เหตุการณ์เหล่านี้จำเป็นต้องย้อนไปในอดีตครับ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดไล่เลียงลงมาเนี่ย
ปีห้าเจ็ด ท่านเป็นผู้หนึ่งอยู่ในกระบวนการครับเข้าไปยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง
สมัยนั้นก็สิบเก้ากันยา ถัดไปอีกแปดปีท่านทำซ้ำอีกครับ ท่านทำซ้ำอีกครับ ใช้กำลังยึดอำนาจเปลี่ยนการปกครอง
ท่านก็ขึ้นมา วันที่สามสิบสิงหาปีห้าเจ็ดมาเป็นคณะรัฐมนตรีครับ
ยึดอำนาจมาเป็นของตนเองและมาเป็นรัฐมนตรี
นี่ครับสามปอต้องขออนุญาตครับผมกล่าวหาท่านท่านมีข้อมูลชี้แจงหักล้างได้
การไม่ยึดมั่นการทำลายล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยที่มีจากพี่น้องมาจากพี่น้องประชาชน คือการทำลายล้างประชาธิปไตยครับ
ทำลายล้างอำนาจประชาชน เป็น ความผิด จริยธรรมอย่างร้ายแรงท่านประธานนะ
และที่สำคัญนะสุดท้ายนะท่านประธาน สุดท้าย เป็นรัฐบาลโดยพฤตินัยที่สังคมไม่สิ้นสงสัย
นี่สูตรรัฐบาลท่าน แต่สิ่งหนึ่งผมต้องการชี้ให้ท่านประธานได้เห็นครับ
ธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ มีหลักฐานอย่างชัดเจนครับว่า
ในการ พิธี พระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อเจ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
คำปฏิญาณของพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะครับ

จงใจเจตนาอีกแล้วครับ ไม่กล่าวคำปฏิญาณคำว่าจักรักษาไว้
ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
เป็นประมุข ไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อปีหกสองนะครับ
ปีห้าเจ็ดก็เกิดมาแล้วแต่อีกบุคคลหนึ่ง
มันทำไมสอดคล้องกันอย่างนั้นท่านประธาน

ในการกล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณ
เจตนาหรือจงใจผมไม่แน่ใจ

นี่แหละครับคือเหตุที่ผมกล้าบอกกับท่านประธานว่า
พฤติการพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นความผิด
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะต้องมีมาตรฐานจริยธรรม
และที่มาตรฐานจะนำที่เป็นอุดมการเนี่ยนะครับ

ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาสมเป็นมุข
นี่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงเป็นประมุกนะครับ

สิ่งที่ผมกล่าวหาท่านบอกว่าท่านไม่ควรจะดำรงตำแหน่งต่อไป

มันเป็นความผิดทางการเมืองครับ
และที่สำคัญเนี่ยท่านประธานกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ในความผิดทางการเมืองนี้

เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมขอขยายให้เห็นชัดอีกนิดนึงครับ

คุณสมบัติคนที่จะเป็นรัฐมนตรีเห็นไหมครับ
มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยรัฐธรรมนูญนะครับ
ตรงนี้คือสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนะครับ
ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหก
ไล่ลงมามาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้า
ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม
มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
หลักฐานที่ผมแสดงให้ท่านประธานเห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีสี่เก้ามา
มันชัดครับ มันชัด
ท่านไม่มีความจงรักภักดี
หรือไม่ปฏิบัติในระบอบการปก
ยึดมั่นไม่ถือมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย

เราเคยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
เราสู้ไม่ได้ครับแต่

หลังจากที่ผมอภิปรายครั้งนี้ครับ

นะครับ ที่เข้าข่ายว่า

ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย

ส่งให้สารดีกาได้เลยครับ

สามารถเข้าสู่กระบวนการ

โทษคืออะไรครับ หลุดจากตำแหน่งครับ

ของความเป็นนักการเมืองเลย ผู้ดำรงตำแหน่งการเมือง
และที่สำคัญถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วย
คนละประเด็นกับศาลดีกาแผนกคดีทางอาญาทางการเมืองท่านประธานครับ
มีหลายคนครับที่พวกผมกล่าวหาแล้วเนี่ย

ทุจริตประพฤติมิชอบกระทำผิดต่อกฎหมาย
ไปทางนั้นครับปปชวินิจฉัยรับวินิจฉัยปุ๊บส่ง
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมืองโทษอาญาครับ
มีโทษอาญาก็มีผลต่อตำแหน่งด้วย นั่นคือสิ่งที่เราจะดำเนินการ
ท่านประธานครับก่อนที่ผมจะไป ในเรื่องต่อไปเรื่องสุดท้ายเนี่ย
ผมขออนุญาตเอาภาพนี้ขึ้นครับ
เพราะผมเชื่อมั่นว่า คนที่เป็นทหาร ถ้าเห็นภาพนี้ จะมีจิตสำนึก
มีมโนธรรมสำนึกที่เกิดขึ้น เพราะ ตรงนี้นี่คือข้อบังคับทหารว่า
ด้วยการกระทำสัตว์ถวายสัตว์ปริญญาณที่ผมยกขึ้นมาสักครู่
เมื่อไม่มีตรงนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น มันคือศักดิ์ศรีของทหาร

ถ้าท่านเป็นทหารอาชีพทหารที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น พระราชนำหลัดของในหลวงราชการที่ห้านะครับ
ที่ฝากไว้เลยทหารคือผู้ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุด
จากประชาชนทั้งชาติ ให้เป็นสุภาพบุรุษ
ถืออาวุธเพื่อปกป้องประเทศ
คุณหมอ ชลน่าน ขออภัยนิดนะครับ เอา เรื่องปัจจุบัน ของคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับ ผมไม่อยากต่อ
มันนั้นมันมันมันเป็นของปีสี่เจ็ด มันเป็นของรัฐบาลก่อนๆซึ่งเอา ในขณะดำรงตำแหน่งในขณะนี้นะครับ
เพราะเรายื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจในขณะนี้ขอให้เข้าสู่ในเรื่องปัจจุบันนะครับ
ตอนนั้นพอสมควรแล้วครับที่ผมปล่อยมา
ขอบคุณท่านประธานครับกับผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน

แต่นี่คือคุณสมบัติของคนที่จะเป็นรัฐมนตรีที่ขณะนี้ดำรงตำแหน่งอยู่ไงครับท่านประธานครับ
ท่านมีลักษณะต้องห้ามตามนี้ผมก็ฉายภาพให้ท่านประธานได้เห็นว่า
เขามีลักษณะต้องห้ามไม่ควรดำรงตำแหน่งนะ
เพราะผิดมาตรฐานอย่างจะทำอย่างร้ายแรงไงครับ
ก็เป็นข้อกล่าวหาหนึ่งอยู่ในยติครับ
อยู่ในยติท่านประธานครับทั้งสามท่านครับ
ผมก็เอาภาพของสิ่งที่ผมกล่าวหาท่านว่ามีหลักฐานอะไร ที่ท่านผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ก็มาแสดงให้ท่านเห็น เพียงแต่อันนี้ยกเป็นภาพสุดท้ายครับว่า
เมื่อท่านเป็นทหารแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านควรจะยกยึดถือ
น้อมนำสู่จิตสำนึกของความเป็นทหารของท่านคือพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ห้าครับ
ผมไม่อ่านต่อกันแล้วกันท่านประธาน ได้ได้ทักท้วงผมไปแล้วไม่อยากลงรายละเอียด
แต่ว่า แม้ผมไม่เป็นทหารนะน้ำตาผมไหลครับ
ทหารคือผู้เสียสละ ประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อความผาสุกของประชาชน
และความอยู่รอดของชาติ
ทหารคือผู้ที่รักและบูชาเกียรติยศมากกว่าเงิน

ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับนายทหาร
แม้ท่านจะอยู่ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งอยู่หรือไม่
หรือเป็นอดีตนายทหารก็แล้วแต่

ผมเอง ไม่ไว้วางใจให้ พลเอกประยุทธ์
พลเอกประวิทย์และพลเอกอนุพงศ์
บริหารราชการแผ่นดินต่อไป

ถ้าผมไม่นำมาเรียนท่านประธานในสภาแห่งนี้
แล้วไม่บอกกล่าวให้กับสภา

หรือพี่น้องประชาชนได้รับสู้รับทราบนะครับ
ถึงความคิดรวบยอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย

ผมในฐานะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ได้รับมอบหมายให้อภิปรายไม่วางใจเนี่ย
ผมคิดว่าผมนอนตายตาไม่หลับครับ
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ไม่บอกกล่าวณวันนี้เนี่ย

คือหายนะของประเทศชาติบ้านเมือง

ไร้ความหวังอยู่อย่าง อดอดอย่างอยาก
แต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งจะขึ้นมา
ยึดครองอำนาจเสวยสุข

กระบวนการทุกอย่าง

ผมต้องใช้คำพูดนี้

ตัดตอนประชาธิปไตย
ยึดครองประเทศแบบเบ็ดเสร็จ

ที่ผ่านมาเสียของเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อวางโครงสร้างการสืบทอดอำนาจ

เมื่อ เขียนรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยแน่นอนครับ
ประเทศเราบอกว่าปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหาศัตริย์ทรงเป็นประมุขนะ
ก็ต้องทำให้สมจริง
จะเป็นเปลือกหรือไม่ก็แล้วแต่ขอให้ ได้ชื่อว่ามีการเลือกตั้งนะ

พอจัดการเลือกตั้งแล้วก็ใช้กลไกที่วางโครงสร้างไว้รัฐธรรมนูล
ทำให้ตัวเองและพวกพ้องได้เข้ามามากที่สุด
ตัดตอนคู่แข่งทางการเมืองให้มากที่สุด
พรรคเพื่อไทยของผมได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ท่านประธานครับ

แต่ได้เป็นรัฐบาลด้วยกลไกที่เขียนไว้

ก็เข้ามาใช้อำนาจในการถือครอง
กระจายอำนาจหรือกระจายบุคคลเข้าไปอย่าง
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการวางโครงข่าย
ผมใช้คำว่ากระจายขุมกำลังใช้อำนาจผูกขาด

ผมไม่ได้มีความแค้นอะไรกับท่านนะครับ

กระจายขุมกำลังสามปวางเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในประเทศนี้
ที่ผมบอกว่าปกครองประเทศโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด

แบ่งหน้าที่กันทำร่วมกันคิดแบ่งหน้าที่กันทำ

พลเอกประยุทธ์จันโอชา ผ่านไปที่ องค์กรอิสระ
ผ่านไปที่สมาชิกวุฒิสภา
พลเอกประวิตรตอนแรกก็เหนียมเหนียมไม่ได้มาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
พอหลังจากนั้นผันตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้าพัก
ก็ดูแลทางด้านมิติทางการเมืองพักการเมือง

ท่านพลเอกอนุพงศ์ก็ดูแลองคาพยพ
ส่วนรายการที่อยู่ในภูมิภาคผู้ว่า
ในอำเภอข้าราชการส่วนภูมิภาคทั้งหมด
เป็นผู้กำกับดูแลท้องถิ่นอีกคลุมหมดครับ
ประเทศนี้อยู่ภายใต้สามป

มูลเหตุทุกคนรู้ว่าเกิดจากรัฐธรรมนูญเราพยายามแก้รัฐธรรมนูญนะ
เราพยายามแก้รัฐมนูล
เหมือนที่ท่านเห็นสุดท้ายถูกยื่นสารลำนูน
เพราะอะไรครับกลไกที่สร้างไว้
ผ่านพลเอกประยุทธ์ผ่านพลเอกประวิตร

เราจะตรวจสอบการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหาร
ยื่นกระทู้ถามสดถามนายกรัฐมนตรีท่านประธานครับ
ท่านเคยมีบันทึกอยู่ในสภานี้หรือไม่
ตั้งแต่ว่าผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ย
นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เคยมาตอบกระทู้ถามสดกี่ครั้งครับท่านประธานเนี่ย
ไม่ใช่เจ๋งนะครับศูนย์ครั้ง
ไม่มีสักครั้งครับ ความหมายคืออะไรฮะ
ไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญกับระบบ รัฐสภาของเรา
แม้แต่การอภิปรายไม่วางใจปีที่ผ่านมา

ถูกเพื่อนสมาชิกพักร่วมฝ่ายค้านด้วยกันประนาม
ผมต้องยอมรับต้องกราบขอโทษเขา
ด้วยความเข้าใจว่าอย่างไรเราพูดกันได้เรื่องเวลา
แต่ท่านใช้เวลาเป็นเกณฑ์บอกว่าวันสุดท้ายหมดคือหมด

จะด้วยอะไรก็แล้วแต่บริหารผิดพลาดบกพร่องยังไงก็แล้วแต่
แต่เวลาเหลืออยู่ สี่ห้า ชั่วโมง
ไปกราบอ้อนวอนขอท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไปคุยกับฝ่ายรัฐบาล

ผมนี่บันทึกไว้ในสมองในหัวใจผม
แล้วผมเชื่อมั่นว่าสมองผมเนี่ยมีเซลล์มากกว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์แน่

แล้วผมจะเปิดให้มันมาด่าผมอีกทำไม
เนี่ยเจตคติจิตสำนึกความรับผิดชอบทางการเมือง

แล้วผมจะเปิดให้มันมาด่าผมอีกทำไม

ษณะการพูดอย่างนี้ท่านรู้อยู่แล้ว

ไม่เคยมีนายกรรมตรีที่มาจากการเลือกตั้งคนไหนที่เขาปฏิเสธสภา
เขาอาจจะกลัวสภาแต่เขาก็ต้องให้เกียรติสภา
แต่นายกท่านนี้นะครับ
พูดใส่หน้าพวกผมเลยว่าผมจะเปิด

จะเปิดสภาให้ด่าผมอีกทำไม

นี่คือสิ่งที่เป็นกลไกสภาก็กระปกกระเปี้ย
พี่น้องสื่อมวลชนให้ความว่าปลวกไงครับ
คำว่าปลวกตรงนี้คือกัดการกัดกินกัดซ้อ
ประชาธิปไตยโดยไม่รู้ตัวฮะ

ประชาชนจะฝากพวกเราได้อย่างไร

ไปให้คนวางเกมวางแผนทั้งหมด

ปัจจัยสามเรื่องผมผมพูดไปแล้ว

คือกลไกของวิธีการที่จะเปลี่ยนคะแนนอะไรต่างๆ

ระบบรัฐสภาก็ล้มเหลว

ผมอยากจะบอกท่านประธานว่ามันเป็นโอกาสของพวกเรา
ท่านสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรค

มันเป็นการทำไว้เพื่อ

ไม่ยึดมั่นในระบอบการปกครองระบอบประชาธิป

ชี้ให้เห็นมาช่วยกันเถอะลงคะแนนครับ
ลงคะแนนไม่ไว้วางใจ ท่านรัฐมนตรีที่ผมได้กล่าวไปแล้ว

เป็นไปตามกลไกของ ระบบรัฐสภาวิถีตามรัฐมนูล
ท่านนายกไม่ถูกไว้วางใจท่านก็หานายกใหม่มาได้

สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมโนธรรมสำนึกท่านนายกผมเชื่อว่า
น่าจะผุดขึ้นมาบ้างนะครับ น่าจะผุดขึ้นมาบ้าง
ในหัวใจของท่านเนี่ยสงสารประชาชน

นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
สองท่านเนี่ย เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
แต่พลเอกประยุทธ์ครบทั้งหมดตามข้อกล่าวหาครับ
ไร้ความสามารถไร้วุฒิภาวะไร้ภาวะผู้นำ
ล้มเหลวผิดพลาดบกพร่อง ทั้งหมดนะครับ
ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมเขียนไว้ตรงนี้เนี่ย
มันเป็นภาพจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับสร้างภาพไร้ความจริงใจ
มันน่าจะหมดเวลาของท่านแล้วครับ คืนเวลามาให้พี่น้องประชาชนฮะ
คืนเวลามาให้กับพี่น้องประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยเลยครับ
เห็นแก่ลูกแก่หลานในอนาคตนะครับอย่าได้ทำร้ายประเทศชาติต่อไปเลย
ผมไม่ไว้วางใจครับให้ทั้งสามท่านบริหารประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปครับ

ครับท่านสมาชิกท่านต่อไปนะครับ